พลายเปปซี่เนี่ยมีประวัติว่าเป็นช้างที่เคยทำร้ายคนที่เข้ามาใกล้
แต่สิ่งที่ควานช้างทำหรือคนเลี้ยงทำเนี่ยทำแบบนี้ครับคุณผู้ชม
ได้ยินเสียงของพลายแปปซี่ไหมคุณผู้ชมฮะ
เห็นงวงไหม งวงแบบ สีเข้มๆนั่นน่ะ เห็นงวงไหมล่ะ นั่นเลือดนะ แล้ว
แล้วเห็นปลายไม้นะ ปลายมันมันมีเหล็กแหลมอยู่ด้วยแหลม
มันแบบเป็นเหล็กเหล็กที่เขาใช้ตีช้างอะ
ไม่ใช่แค่แบบไม่ใช่แค่ไม้ไผ่ธรรมดา
คุณผู้ชมเห็นแล้วรู้สึกยังไงมาคอมเมนต์กันหน่อยครับ
แล้วก็บอกว่าควานใจเฮี่ยมฝึกช้างแทงปากจนเลือกจนเลือดโชค
แล้วก็บอกพิกัดไว้ด้วยว่าอ่าวลึกกระบี่
แล้วเขาก็อธิบายมาว่าเห็นเหตุการณ์ทารุณกรรมช้างอย่างน่าสงสารในป่าแห่งหนึ่ง
ที่ ย่านอ่าวลึกใต้จังหวัดกระบี่ครับ
เรียกร้องให้ประสุทธิ์จังหวัดกระบี่มาตรวจสอบ

ก็ประสานตำรวจภูทรอ่าวลึกเนี่ยไปเลยฮะ
เจ้าของช้างเป็นผู้ชายนะเป็นคนไทยอายุห้าสิบปี
ดูหน่อยว่าฟังขึ้นหรือเปล่า คนเลี้ยงบอกว่าต้องทำแบบนี้เพราะ
พลายเป๊ปซี่เนี่ยมันมีพฤติกรรมทำร้ายคนงานที่เข้ามาดูแล แต่เขา
ยอมรับนะว่าเออที่ทำไปมันก็รุนแรงเกินไปแหละเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้ง
ข้อหาในความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพ
สัตว์ครับ พลายเป๊ปซี่เนี่ยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คุณผู้ชมมีประวัติเสี่ยงจะทำอันตรายชาวบ้านนะ
ทางปศุสัตว์เนี่ยเคยเข้าไปแก้ปัญหาหลายครั้งแล้วครับ
ก่อนหน้านี้พลายเป๊ปซี่ถูกเลี้ยงไว้ในพื้น
ตะบนเขาต่อแต่เจ้าของเนี่ยย้ายมาที่อำเภออ่าวลึก
เจ้าหน้าที่เขาสังเกตแบบนี้เขาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ที่พลายเป๊ปซี่เนี่ย
มันมีนิสัยดุร้ายหรือเป็นเพราะว่าก็โดนฝึก
โดนเลี้ยงด้วยความรุนแรงมาก่อนไงเออะก็เอาไม้แทงเอาไม้แทงแบบนี้
เดี๋ยวหลังจากนี้ครับประสุทธิ์จะหารือกับเจ้าของและผู้เกี่ยวข้อง
หาทางแก้ปัญหาระยะยาวต่อไป อาจจะต้องหาพื้นที่ใหม่
เพื่อให้ พลายเป๊ปซี่เนี่ยถูกเลี้ยงและถูกฝึก
ด้วยวิธีที่มันถูกต้องมากกว่านี้ที่ไม่ใช้ความรุนแรงมากกว่านี้ครับ